ส่วนนี้เป็นเหตุระทึกบนท้องถนนที่สุราธานีครับ ค่ะ
เจอแบบนี้ไม่รู้จะทำยังไงดีคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ
ขับรถไปอยู่ดีนะแล้วเห็นรถเก๋งสองคันเหมือนจะขับเบียดบี้กันไปเบียดบี้กันมา
แล้วฝั่งหนึ่งมีการใช้ปืนยิงอีกฝ่ายด้วยครับ
อ้วน บอกอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เข้าใกล้เขา อ้วนตายไหมวะโดนไม่โดนนั่น
โอ้โหนี่เลยฮะคนที่อยู่ในรถที่เป็นกล้องหน้ารถก็ตกใจเลยครับ
สองคันนี้เบียดกันไปเบียดกันมาครับเก๋งสีบรอน
อีกคันหนึ่งสีดำครับแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ถ้าดูไม่ผิดเหมือนจะมาจากรถสีดำนะครับนั่นนะที่เราวงแดงๆไว้ ค่ะ
ก็ขับไล่กันไปบนท้องถนนแต่ว่ารถเจ้าของคลิปเนี่ยไม่กล้าขับตามไปครับ
เป็นใครก็คงไม่กล้า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเลี่ยงเมืองขาเข้าบริเวณตรงข้าม โรงพยาบาลค่าย วิภาวดีรังสิตอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีอุ้ย ยิงแล้ว อ้วน
มีความคืบหน้าครับเรื่องนี้คุณผู้ชม ทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไป ไปหาข้อเท็จจริง
แต่ว่าคนที่โพสต์คลิปนี้บอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลครับเพราะว่าก็กลัวความปลอดภัยของตนเองด้วย
ทำยังไงดีล่ะทีมข่าวเลยไปที่นี่เลยโรงพักเลยโรงพักเมืองสุราษฎร์ธานีเจ้าของทองที่เกิดเหตุ
ผู้กำกับโรงพักเนี่ยคือพันตำรวจเอกนิพนธ์ชาตรี
ยอมรับว่าเป็นปฏิบัติการของตำรวจครับ
อ้าวตำรวจทำอะไรกันทำไมต้องขับเบียดบี้ไปแบบนั้น
เป็นการล่อซื้อยาเสพติดของตำรวจชุดสืบสวน
แต่เผอิญว่าคนร้ายไหวตัวทันก็เลยจะขับหลบหนีและยิงต่อสู้ครับ
ตำรวจเนี่ยก็กลัวว่าถ้าขับเบียดบี้ไปแบบนี้แล้วฝั่งคนร้ายมีอาวุธปืนด้วย
เกิดยิงขึ้นมาเนี่ย จะมี ผู้บริสุทธิ์โดนยิงโดนลูกหลงไป
เพราะว่าเส้นนี้ก็ประชาชนขับรถผ่านไปผ่านมาเยอะครับ
ตำรวจเลยไม่กล้าเข้าปะทะคนร้ายจึงหลบหนีไปได้ครับ